ท่านชัยยารอนิดหนึ่งนะครับ ครับกราบขอบพระคุณฮะท่านประธานขออนุญาตสั้นๆเพราะเมื่อวานนี้ท่านนายก ได้ฝากไว้ นะฮะเพื่อให้พูดเมื่อวานอันเนื่องมาจากมี ข้อความที่พาดพิงถึงท่านนายกว่า ท่านมักไปต่างประเทศแล้วจะก้มหน้านะครับก็ขออนุญาต อธิบายความในเรื่องนี้นะครับว่า มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะฮะเวลา
ญาต ยกประกอบก็คืออย่างปี หกสี่ที่ผ่านมาเนี่ยท่านคงจะพอจะทราบว่าทั้งปีเนี่ย
ทั้งโลกขาดแคลนวัคซีนนะครับ อ่าแต่ประเทศไทย อ่า
ด้วยความที่ท่านนายกรัฐมนตรีไปเผชิญกับเวทีต่าง
พูดจาหารือกับนานาประเทศก็มีการบริจาควัคซีนให้ประเทศไทย
สองร้อยเก้าสิบ โดสนะครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องปกตินะฮะ
ถ้าหัวหน้ารัฐบาลไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะพูดจากับคนเขารู้เรื่อง
และในยามที่ทั่วโลกขาดแคลนวัคซีนนั้น
สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นการบริจาควัคซีนถึงขนาด
เกือบ สิบ ล้านโดส ใน สิบ ล้านโดสนั้นก็มาจากหลากหลายหลายประเทศด้วยกัน
ในแง่ของมูลค่าราคา ถ้าจะคิด สามสิบหกบาทของช่วงเวลานั้นเนี่ย
ก็ แปดพันกว่าล้านบาทแต่ถ้าจะคิดตอนนี้
เมื่อ เงินค่าอาจจะต่ำลงก็ประมาณหมื่นกว่าล้านบาท
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น เป็นเป็นตัวอย่างนะฮะที่อยากจะเรียนว่า
มีหลายเรื่องที่เป็นเรื่องดีๆตลอดแปดปีนะ
ที่ท่านนายกรรมตรีได้ดำเนินการทำให้ในนามของประเทศไทย
และรัฐบาลยอมรับจากหลายหลายประเทศ
อันนี้ผม ในฐานะที่ เข้ามา แซงคิว
ก็เลยไม่ขอพูดเพิ่มเติม มากไปกว่านี้
ทั้งที่อาจจะยกตัวอย่างในหลายเรื่องด้วยกันได้
ขออีกตัวอย่างสั้นเหมือนกัน
เวลาประพบกับประธานาธิบดีไบเดนเมื่อ สิบสอง สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ท่านได้ยกเรื่องของยูเครน
จนกระทั่งทางฝ่ายสหรัฐอเมริกาสนใจฟังความคิดความอ่านนั้นนะ
ท่านกล่าวโดยไม่มีสคริปต์ด้วยนะครับใน ค่ำเลี้ยงอาหาร
ท่านได้พูดถึงเรื่องปัญหาความมั่นคงที่เกิดขึ้นในยูเครน
ที่กระทบต่อประชาชน โดยเฉพาะนานาประเทศนั้นก็มีมากมาย
ไม่ว่าจะเป็น มนุษยชนที่กระทบต่อวิถีชีวิตของคน
หรือเรื่องของความขาดแคลนทางด้านเศรษฐกิจด้านของ สินค้าต่างๆ
เนื่องมาจากน้ำมันแพงและอื่น
ก็ขอให้ทางสหรัฐอเมริกา เข้าใจประเด็นเหล่านี้

ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทางประธานาธิบดีไบเดนตั้งใจฟังอย่างมาก
ความตั้งใจฟังเหล่านั้นมันซ้อนออกมาในหลากหลายรูปแบบ
ในท่าทีที่ดีขึ้นต่อประเทศไทย
ในช่วงเวลาที่ผ่านมารวมไปถึงที่รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐ
เดินทางมาเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วย

แล้วก็ขอปิดด้วยการ ชื่นชมคุณกรุงศรีวิไลสุทินเผือกนะฮะ
ที่ได้พูดเมื่อวานนี้นะฮะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่มักจะไม่ค่อยได้ยินใครพูดถึงนะฮะอ่า
ก็คือ สิ่งดีๆที่น่าชมนั้นมีอยู่
แต่ทำไมต้องด่ากันอยู่ตลอดเวลา

ครับ ขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับ